เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ วันสัตว์ป่าและพืชป่าโลกซึ่งตรงกับวันที่ สาม มีนาคมของทุกๆ ปีเนี่ยแต่ปีนี้มีการชูแคมเปญการกู้คืนสปีชีส์ที่สำคัญ เพื่อเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศโลกนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ร่วมอนุรักษ์ทั้งสัตว์ป่าพื้นป่าแบบนี้
สายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ไปรู้จักวันสัตว์ป่าและพืชป่าโลกพร้อมกันจากรายงานค่ะ สัตว์ป่าและพืชป่ามากกว่า แปดพันสี่ร้อย สายพันธุ์ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง
ในขณะที่อีกเกือบ สามหมื่น สายพันธุ์มีความเสี่ยงที่จะใกล้ศูนย์พันธุ์
ถือเป็นพันธกิจหลักของวันสัตว์ป่าและพืชป่าโลก
ซึ่งตรงกับวันที่ สาม มีนาคมของทุกปี
ในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่าและพืชพันธุ์เพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษยชาติ
การลดจำนวนของสิ่งมีชีวิตในผืนป่า
พบว่าสัตว์ป่ามากกว่าหนึ่งล้านชนิด
ถูกคุกคามจากการศูนย์พันธุ์
การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย
และระบบนิเวศอย่างต่อเนื่อง
ทั้งจากฝีมือมนุษย์และภัยธรรมชาติ
มนุษย์ทั่วโลกต้องพึ่งพาทรัพยากรจากทั้งสัตว์ป่าและความหลากหลายทางชีวภาพ
ตั้งแต่อาหารเชื้อเพลิงยารักษาโรคที่อยู่อาศัยและเสื้อผ้า
มีผู้คนนับล้านที่ยังพึ่งพาธรรมชาติให้เป็นแหล่งทำมาหากินและโอกาสทางเศรษฐกิจ
วันสัตว์ป่าโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มุ่งขับเคลื่อนการกู้ชะตากรรมของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์
ตลอดจนการสนับสนุนการฟื้นฟูแหล่งที่อยู่อาศัยและระบบนิเวศทางธรรมชาติ
ภายใต้แคมเปญการกู้คืนสายพันธุ์ที่สำคัญ
สำหรับการฟื้นฟูระบบนิเวศโลก
ทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไทย
เดินหน้าเน้นย้ำชาวไทยให้ตระหนักถึงคุณค่าและประโยชน์ของสัตว์ป่า
พืชป่าช่วยกันรักษาช่วยกันปลูกป่าลดการสร้างมลพิษ
ไม่สนับสนุนการบริโภคผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
ตลอดจนไม่ละเลยและให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
ร้อยมือร่วมรักพิทักษ์สรรพสิ่งเพราะคุณภาพของสิ่งแวดล้อมคือคุณภาพชีวิต